ฮือฮามากโดยเฉพาะใครที่บูชาไอ้ไข่นับถือไอ้ไข่เพราะว่าเขาบอกว่าขอได้
ไหว้รับนี่คือตำนานของไอ้ไข่เลยคุณผู้ชมและล่าสุดนะคะ
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันเขากำลังจะสร้างไอ้ไข่
องค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ที่วัดห้วยมงคลเลยค่ะ
อยู่ที่ตำบลทัพใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
เขาได้นำไอ้ไข่หรือว่าตาไข่มาจำลอง
แล้วแกะสลักด้วยช่างฝีมือดีจากจังหวัดแพร่แกะจากต้นตะเคียนยักษ์ หนึ่งพัน ปีค่ะ
เขามาแกะสลักรวมทั้งหมดเนี่ยสามขนาดนะคะก็คือขนาดแรกสูงสามเมตร
สามเมตรองค์นี้คาดว่าน่าจะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วแล้วก็มีขนาดสองเมตรและหนึ่งเมตรค่ะ
แล้วก็นำมาเข้าพิธีพุทธพิเศษนะคะก็คือเข้าพิธีไปเนี่ย
วันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมเมื่อวานนี้ นะคะ
แล้วเดี๋ยวจะนำไอ้ไข่ทั้งสามขนาดมาไว้ที่วัดห้วยมงคลเพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้
มาขอโชคขอลาบกันต่อไปส่วนในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
วันนี้วันอาทิตย์ยี่สิบหกกรกฎาคม
ทางเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลท่านจะแจกเหรียญเนื้อว่านไอ้ไข่
ที่ทำจากเนื้อว่านมงคลเก้าชนิด
ได้แก่ว่านรวยไม่เลิก
ว่านเศรษฐีเรือนในว่านเศรษฐีเรือนนอก
ว่านนางกวักพญามหาเศรษฐี
ว่านกุมารทองว่านกวักโพเงินโพทอง
ว่านเศรษฐีกรอบทรัพย์ว่านเศรษฐีก้านทอง
ว่านเศรษฐีพันล้านผสมผงตะเคียนพันปี
เหรียญลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ด้านหน้าจะเป็นรูปไอ้ไข่นะคะ
ด้านหลังเป็นยันมงคลเศรษฐีมั่งมีมหาศาลร่ำรวยตลอดกาล
แจกให้กับประชาชนทุกคนที่วัดห้วยมงคลเพียงวันนี้

ส่วนใครที่อยากจะไปร่วมงานอยากจะได้วัตถุมงคลนี้
สามารถไปรับกันได้นะคะคุณผู้ชมที่วัดห้วยมงคล
ตำบลทัพใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขัน
แต่ที่สำคัญกว่านั้นทุกคนที่เดินทางไปที่วัดแห่งนี้
ไปร่วมพิธีคุณจะต้องสวมหน้ากากอนามัยไปด้วยค่ะ
ถ้าไม่สวมไม่ให้เข้าวัดแล้วไม่แจกวัตถุมงคลให้ด้วยนะ
หลวงพ่อท่านบอกนะต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเองนะจ๊ะ